เราเราก็ดูไปแล้วครับตอนกลางวัน

เดี๋ยวผมจะเล่าในเมื่อพี่ถามนะฮะ

มันมีปัญหาเรื่องเวลาเวลาเล่นในที่แคบ

ใช่เราสั่งไมค์เราสั่งไมค์ใหม่เอาไว้
เราจะได้ไมค์ใหม่อีกวันอีกวันหนึ่ง

แต่ถามเขาแล้วว่าพี่ครับเคยมีคนโดดไหมมี
มีคนเคยโดดไม่เจ็บฮะไม่เจ็บ
แต่ถ้าลงไปแล้วยืนเจ็บนะ
เพราะคนจะชอบส่งไปให้พี่แจ๊ส cover เรา
ก็ต้อง ขอโทษพี่แจ๊ดด้วยครับ

อย่างสตาร์ทมอไซค์อะมันก็ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ฮะแบบมันก็ตลกดีฮะ

ไงนะคะพี่โน่ยังไงนะ ยังไงนะอยากดูแบบว่าเวอร์ชันจริงกับตาอะไรอย่างเงี้ยพี่โน่ มันจะไงคะ
ผมว่าเราอะ ไปดูบนคอนเสิร์ตดีกว่า ครับผม ให้ผม ทำตรงนี้ผมก็อาย แล้ว step ไหม
อาทิตย์หนึ่งนะครับ ตั้งใจไว้ว่า เจ็ด วัน ใช่ครับ ตั้งใจไว้ว่า เจ็ด วัน
ก็จะอยู่จะอยู่จำวัดที่วัดพระธาตุพนมสามวัน
แล้วก็จะ ข้ามไปจำวัดที่ทางฝั่งลาวด้วยครับ
วัดที่เราไปจำวัด ที่ไหน ใช่ครับ ก็คือวัด พระธาตุศรีโคตบองครับ
ของแขวงคำม่วน แทนนะฮะอยากตอบแทนทุกบาททุกสตางค์
ที่ คนไทยคนลาวช่วยกันมา บางคนเขาอาจจะไม่ได้มีพี่ชาย
บางคนอาจจะไม่ได้มีลูกชาย คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ว่าจะบริจาคมา
บาท สิบบาท ร้อยบาท ผมรู้สึกว่าการบวชให้ของผู้ชายไทย
มันเป็นการตอบแทน บุญคุณที่สูงสุดแล้วเท่าที่ เท่าที่เราจะนึกออก

น้องเรียก ผม
นี่แหละครับคืนนี้ผมจะตั้งใจ จะท่องให้ได้คืนนี้ ใช่ฮะจะพย
มันยาวมากเลยครับแต่ก็จะ จะตั้งใจให้ดีที่สุด
นะครับ มีโพสต์ใน ไอ จี เรื่องไม่ สบายเรื่อง สุขภาพเรื่องสุขภาพใจสุขภาพจิตนิดนึงจากการรับบท หนังเบื้องต้น เรื่องไม่ สบาย เรื่อง มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะค่ะใช่ฮะ เสือดำฮะ
ผม ดีขึ้นแล้วครับ แต่แต่ในช่วงที่เป็นเขาอะฮะ หนัก
ตอนแรกผมไม่รู้หรอกฮะแต่ว่า ถ้าพี่ๆจำได้มันมีวันหนึ่งใช่ไหมฮะ
ที่ผมแบบ ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องณิชา ผมเอากีตาร์ไปร้องเพลงหน้าบ้านเขา

ชาร้องไห้ ตาผมมันเปลี่ยนครับ แล้วพอน้องบอกว่าเขาน้องกลัว
ผมก็รู้แล้วว่ามันใช่เพราะว่าจริง ๆ แล้วก่อนหน้านั้นมันก็
เราก็เริ่มรู้สึกแล้วล่ะ ว่า เราถอดไม่ออก
ครับ ตอนแรกก็ ตอนแรกก็ไปหาคุณหมอ
แต่ว่าคราวนี้ที่จะช่วยได้ก็คือคุณหมอทางการแสดง ก็คือครูแอ๋วฮะ
จริงครูเตือนว่าอย่าใช้วิธีนี้นะ
โตโน่มันไม่คุ้ม แต่เรารับปากครู ว่าเราจะโอเคครับผมจะไม่ใช้

รับปากว่าเราจะไม่ใช้แต่ว่าใจเรารู้ว่า
เราอยากจะมอบทุกอย่างให้กับงานของเราอะครับ

ผมทำอะไรแล้ว ถ้าเล่นคอนเสิร์ตผมก็จะทำให้สุด
ถ้าเล่นละครเล่นหนังก็เช่นกัน